คุณผู้ชมคะมาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องที่ตอนนี้
หลายคนก็ให้ความสนใจกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ

เกิดอาการเมาแล้วก็ขับรถเข้าไปในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งนะคะ
แล้วหลังจากชนเสร็จก็เข้าไปในหมู่บ้าน
รอปภก็ขี่รถตามเข้าไปเพื่อจะไปขอเบอร์โทรศัพท์ในการคุยเรื่องของค่าเสียหาย
ภรอปภนี่เสียชีวิตเลยนะคะ
สุดท้ายตำรวจตามรวบตัวได้นะคะสารภาพเลยว่าที่ทำลงไป
อ้างอ้างว่ากลัวถูกคนตามมาฆ่าก็เลยยิงสวนไป
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมคะเมื่อช่วงค่ำวานนี้บนถนนทางเข้าหมู่บ้านที่บ้านสีจุมค่ะ
อยู่ในตำบลบ้านแหวนอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
เจ้าหน้าที่ไปถึงพบศพนายจตุพลอารามนะคะอายุสามสิบสามปีเป็นรปภของหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง
คือมีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนลูกซองนะคะ กระสุนเนี่ยกระจายเข้าตามร่างกายหลายแห่งเลยนะคะ
จุดสำคัญก็คือที่ปอดขั้วหัวใจแล้วก็ที่ใบหน้าค่ะเสียชีวิตกลางถนนแบบนี้เลยค่ะ
หลังตำรวจและแพทย์ร่วมชันสูตรพลิกศพเบื้องต้นก็มอบศพให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยส่งไปโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
เพื่อให้แพทย์ผ่าชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ
ต่อมาตำรวจเนี่ยตามจับกลุ่มตัวนายอุเทนตุ้ยหัวทุ่งอายุ หกสิบแปด ปี เป็นคนก่อเหตุ
เนี่ยค่ะตามจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพัก นายอุเทนเนี่ยเป็นอดีตผู้รับเหมาก่อสร้างนะคะ
เขาก็รับสารภาพว่าเขายิงรอปภของหมู่บ้านจริงๆโดยอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจยิง
แต่ถูกรปภขี่รถตามไล่เหมือนจะมาฆ่ากันก็เลยยิงปืนใส่
ทีนี้จากการสอบปากคำพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยก็เลยทราบค่ะว่า
หลังเกิดเหตุรอปภเขาติดตามไปนะคะเพื่อจะไปขอเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ติดต่อ
ทีนี้ผู้ก่อเหตุเนี่ย คว้ามีดไล่ฟันนะคะ
ก็เลยต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดออกมาก่อนครั้งหนึ่ง
และหลังจากนั้นเนี่ยนะคะนายชำนาญนะคะอายุ สี่สิบเอ็ด ปีพยานที่เห็นเหตุการณ์
เขาเล่าว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยผ่านมาพอดีเลยค่ะ
เห็นรอปภผู้เสียชีวิตก็เลยบอกว่าขอซ้อนท้าย
ซ้อนท้ายรถเนี่ยตามเข้าไปในหมู่บ้านจะไปขอเบอร์
เบอร์โทรศัพท์ของคนที่ขับรถชนไม้กั้นเพื่อจะรายงานหัวหน้า
แล้วก็ไปตามเก็บค่าเสียหายทีหลังทีนี้ระหว่างทางเนี่ย
ระหว่างทางที่เข้าไปเนี่ยนะคะไปเจอผู้ก่อเหตุพอดีเลย
ปั่นรถจักรยานสวนทางมาอะเขาก็เลยจอดคุยกัน
แต่ผู้ก่อเหตุตอนนั้นนะคะอยู่ในอาการเมาแล้วก็ท่าทางโมโหทีเดียว
ชักปืนลูกซองออกมาจ่อหน้าเขาเขาบอกเอ้ยไม่เกี่ยวเขาไม่รู้เรื่อง
หลังจากนั้นก็เดินไปนะคะผู้ชายคนนี้ค่ะลุงรับเหมาเนี่ย
เดินไปจ่อยิงแสหน้าแสกหน้ารปภไปหนึ่งนัด
ก็ล้มลงแล้วก็เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ
ส่วนรอปภหมู่บ้านจัดสรรอีกคนนึงเนี่ยบอกว่าทางเข้าหมู่บ้านเนี่ย
เขาเปิดทางให้คนนอกเนี่ยสัญจรผ่านไปมาได้แต่ก็ต้องแลกบัตรตามระเบียบ
พื่อความปลอดภัยของคนในหมู่บ้านน่ะนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหานายอุเทนว่าฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็พาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ